หลังจากที่ไปเล่นซีเกมตกรอบแรก
แล้วก็ผลงานถือว่าน่าเสียดายมากนะครับ
เราทำไม่ได้ตามเป้าแต่ก็คงจะว่าอะไรกันไม่ได้
เพราะว่ายังมีโทรเมนต์สำคัญมากกว่าซีเกม
แล้วคัดเอาสามทีมเบื้องต้นก่อนนะครับไปเล่นโอลิมปิกเกม
รอบสุดท้ายที่ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพ
นิชิโนเองก็คงต้องเตรียมงานครับนักเตะทุกคนก็เช่นเดียวกันนะครับ
หนึ่งในนั้นตัวแทนของทีมชาติไทยอย่างวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บก่อนจะเดินทางไปฟิลิปปินส์
จนไม่ได้ช่วยทีมในสองเกมแรกของการแข่งขันบอลชายซีเกมเนี่ยนะครับ
แล้วก็กลับมาเกมที่สามซึ่งชนะสิงคโปร์ไปสาม
เขาก็ถูกส่งเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกม
คือเป็นจอมทัพหลักแต่ว่าอาจจะใช้งานเขาได้ไม่เต็มที่
ยิมก็บอกนะครับว่าร่างกายตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
จากช่วงซีเกมมากเพราะว่าหลังจบโทรนาเมนต์เนี่ย
เขาก็กลับไปซ้อมต่อเนื่องกับสโมสรชนบุรี
ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมทีมก่อนเปิดฤดูกาล
และเขาเองนั้นก็พร้อมที่จะกลับมาเก็บตัวกับทีมชาติไทย
ส่วนคู่แข่งในรอบแรกทั้งบาเรนออสเตรเลียแล้วก็อีรัก
เป็นสายที่หนักนะครับกลุ่มของเรายอมรับว่าแข็งแกร่งทุกทีม
แต่เป้าหมายก็คือการไปโอลิปิกเกมให้ได้
นั่นหมายความว่าต้องผ่านทุกอย่างไปเพื่อเข้ารอบรองเป็นอย่างน้อย
ซึ่งรายการนี้จะมีโคต้าเพียงแค่สามทีมเท่านั้นนะครับ